ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับหลายบ้าน
ความพิการและความเจ็บป่วย
สร้างความทุกข์ให้กับคนในครอบครัว
แต่สำหรับครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
นั่นคือกำลังใจที่ทำให้ทุกคนพร้อมที่จะต่อสู้กับวิกฤตที่เผชิญ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
มีน้องเขาอยู่ข้าง
มีกำลังใจอยู่ข้างหนูเลยทั้งคู่

ก็มีหนู มีน้องมอส น้องมีนา แล้วก็แม่โอเล่ค่ะ
ตอนนี้ขายไส้กรอกอีสานอยู่หน้าบ้านค่ะ

ก็เริ่มแรกไส้กรอกที่หนูทำก็หนูนั่งดูใน ยูทูบ
ลองเอามาปรุงมาผสมกันแล้ว

ได้สูตรนี้แล้วหนูก็เอามาทำขาย

ก็พอได้วันหนึ่งก็สี่ร้อยห้าร้อยมั่งประมาณนี้ค่ะ
ดิฉันชื่อดาวเรื่องยินช่ำค่ะ
ชื่อเล่นว่าโอเล่อายุสี่สิบสี่ค่ะ
อยู่จังหวัดชลบุรีเป็นแม่ครัวนี้ตั้งแต่อายุสิบสามจนถึงปัจจุบันอายุสี่สิบสี่ค่ะ

แต่ว่าเวลาพูดต้องอ่านปากหันหน้าเข้าหากันอย่างนี้ค่ะ

แม่

แม่หูยืน

อายุสิบสี่ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
เพราะว่าพัฒนาการสมองช้า

น้องมอสจะเป็นโรคอาการลมชัก
ต้องคอยอยู่กับเขาตลอดประมาณช่วงสองขวบอะค่ะ
น้องนอนอยู่ในเปรย์แล้วน้องชัก
หนูก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาก็วิจัยให้ว่าน้องเป็นโรคลมชัก
แล้วก็ปอดปอดไม่ค่อยดีค่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำอย่างนี้หนูก็ต้องคอยอุ้มคอยยก
บางทีมีลื่นนะคะ น้ำที่ตัวน้องอย่างนี้ค่ะบางทีก็ลื่นไว้ด้วยกัน
เช้าเที่ยงเย็นก็ป้อนข้าวตามเวลา
ป้อนข้าวเสร็จแล้วก็จะเปิดโทรทัศน์ให้ดู

ก็คอยดูตลอดคอยแบบคอยเล่นให้อารมณ์ดีไม่ให้ซีเรียสไม่ให้เครียด
บางทีก็เอารูปพ่อมาให้ดูว่ามอสคิดถึงพ่อไหม

แล้วก่อนเขาไปเขาก็ฝากบอกว่าเขาไม่ได้ขออะไรมาก
ฝากแค่หนูดูแลน้องเท่าชีวิตของพ่อ
หนูก็ทำหน้าที่พี่เต็มที่แล้ว
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะก็ปกติดีเหมือนเดิมค่ะ
ตื่นเช้ามาไปทำงานทุกวันทำหน้าที่พ่อ
มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ซุด
หมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
เข้าโรงพยาบาลได้สองวัน
เสียค่ะ

โคงเพลงโคงวาง

ไม่มีใครจะดูแลลูกพิการด้วยกัน
คิดทุกวันนอนไม่หลับ

เวลาขี่รถผ่านโรงเรียน

หนูขี่ผ่านไปหนูก็มอง

ก็จะเรียกว่าแย่มันก็แย่

แล้วแม่ก็หยุดงานร้านอาหารก็ปิด
ก็เลยไม่รู้จะไปหางานที่ไหน
เพราะว่าโควิดร้านอาหารเขาก็ปิด
ไปทำงานที่อื่นก็ไม่ได้
หนูก็ติดน้องแม่ก็หุ่มไม่ค่อยได้ยิน
หนูต้องคอยดูน้องเพราะว่าหนูเป็นตาให้แม่
เพราะว่าไวกว่าแม่อย่างนี้เวลาน้องชักอย่างนี้ค่ะ

คิดว่าเราจะทำยังไงดีพวกนี้
มาตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้

ทำไมต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้

เพราะเรามีลูกพิการด้วยมีลูกอย่างนี้ด้วย
ก็ตกลงกับมีว่า
นี่เลี้ยงน้องนะแม่ไปทำงาน

ส่วนตัวเองวิ่งห่างนั้น พอดีว่า ร้านอาหา
อุดมซีฟู้ดโทรมาตามให้ไปทำงาน

ตอนนี้โรคประจำตัวแม่ก็เป็นโรคเบาหวาน
ชอบเวียนหัวเบาหวานเนี่ยค่ะเบาหวานขึ้น
ทำโน่นทำนี่หนักๆอย่างเงี้ยแกก็วูบ
ตอนนั้นทำอยู่ที่ร้านช่วงประมาณเทศกาล

ทำทำทำอยู่ดีก็นั่งซุดลงไปเลย

น้องมีนาก็อยู่กับหนูมาประมาณสองปีอะค่ะ
เป็นน้องคนเล็กคนละพ่อค่ะแต่แม่เดียวกัน
หนูเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันค่ะ
น้องไม่เจ็บป่วยไม่อะไรค่ะ
น้องแข็งแรงมากคนนี้
ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์ภพพรชื่อเล่นชื่อเดียวอายุเจ็ดขวบครับ
น้องเดียวเป็นลูกชายของดาวจ้ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
ผมสงสารพี่มอสพี่มอสไม่มีเพื่อนเล่นครับ
เลยมาเล่นกับพี่มอสซื้อขนมมาฝากพี่มอส
แล้วก็น้องมีนาครับ
เปิดยูทูปมวยให้พี่มอสดู

ช่วยเก็บของเล่นที่น้องมีนาเล่นครับ
น้องโตโต้ก็เป็นเด็กในซอยบ้าน
ให้ไปนู่นทำนี่เขาก็ช่วยอะค่ะ

ก็มาช่วยพี่เมย์ดูน้อง

ขายไส้กรอกพวกไก่ทอดครับ

อยากให้เขามีความสุขครับ
แต่ผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่เมย์ครับ
ผมขอให้พี่เมย์ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ ตอนนี้เป็นห่วงเมย์เรื่อง
อนาคตเขา วันหนึ่งไม่มีแม่อยู่ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ต้องดูแลน้องด้วยไม่มีรายได้อะไรอย่างนี้
อยากจะหาเงินทุนให้ลูกสาวสักก้อนหนึ่ง ให้ลูกสาวขายอะไรก็ได้ที่ลูกสาวถนัดทำ
ให้ลูกสาวทำที่ตัวเองถนัด ที่ทำให้ตัวเองมีรายได้
อยากมีทุนให้ลูกสาวแค่นั้น ถ้ามีทุนสักก้อนหนูอยากพาแม่พาน้อง
กลับไปอยู่ที่ชัยภูมิบ้านเกิดกลับไปขายของ ขายผัก
กลับไปขายไส้กรอกอาชีพเล็กน้อยของหนูอะค่ะ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องเมย์จากจังหวัดชนบุรีนะครับ
น้องเมย์สวัสดีครับลูก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี ค่ะ

จริงแล้วลกลากของเราลูกเป็นคนจังหวัดอะไรคะ?

แม่มาอยู่นี่ตั้งแต่อายุสิบสามอะค่ะ
ก็มาตั้งรกรากที่นี่เมย์ก็เลยย้ายมาอยู่ด้วย

บอกว่าเมื่อก่อนนี้เมย์ก็มีงานประจำทำ
ค่ะเป็นงานแม่บ้านนะคะงานโรงงานค่ะ

เดือนละเก้าพันหมื่นหนึ่ง
แล้วตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็ยังอยู่ทำงานด้วยกัน

พ่อเป็นบุคลากรในโรงเรียนค่ะ

คุณแม่เป็นแม่ครัวร้านอาหารนะคะ
แม่เข้างานแปดโมงเช้า
แล้วเอาน้องมอสขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วน้องเขาไปทำงานทุกวัน
พอไปถึงอันดับแรกป้อนข้าวน้อง

ตอนนี้แม่ไปทำงานด้วยแม่เป็นแม่ครัว

เพราะน้องมอสต้องไปด้วยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ

แม่ก็บอกหนูว่าหนูต้องตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาดูน้องแล้วแหละ

กับแม่ก็จะได้ทำงานให้เต็มที่เลย
แล้วตอนนี้ระหว่างที่นั่นหนูก็เป็นรับหน้าที่เป็นแม่คนที่สองเลย

พออาบน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็เปิดมวยให้ดู
เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะเห็นภาพแล้วนะว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ที่มีวุฒิภาวะด้วย
เมย์ก็เลยจำเป็นต้องเสียสละออกมา
ตอนนี้ตอนพ่ออยู่แล้วก็ยังมีแม่ทำงานอยู่ด้วยตอนนั้นครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างลูก
พอมีพอใช้อะค่ะค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินน้องค่าแพมเพิร์ตน้องอยู่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมครับวิกฤตในบ้านเริ่มเกิดขึ้นตอนที่พ่อมาติดเชื้อในกระแสเลือด

พ่อเป็นอะไรมาก่อนไหมจริงแล้วพ่อเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมลูก
หมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
พอวันที่สองหมอบอกว่าหัวใจพ่อหยุดเต้น

ฟื้นขึ้นมาก็ไม่ดีขึ้น
หมอก็เลยถามว่าให้เจาะคอพ่อไหม
หนูบอกว่าถ้ารอดก็จะ
พอเริ่มเจาะคอเริ่มมีอาการซุดลงเรื่อย
พอหกโมงเย็นพ่อก็เสียแล้วค่ะ

พอวันที่พ่อจากไปในวันแรก

ร้องไห้ทุกวันหนูนั่งคุยกับแม่

ต่างคนต่างปอบกันเราก็ต้องสู้นะ
แม่ครับวันที่พ่อจากไปแม่รู้สึกยังไงครับวันนั้น
เพราะหญิงว่างมากมันขาดเสาหลักบ้านไป

เสาหลักก็คือแม่คนเดียวเท่านั้น

อาจจะมีเหนื่อยบ้าง

ยังมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ลูกตลอดเวลา

ตอนนั้นหนูสังเกตว่าแม่จะไหวไหม
ตอนนั้นหนูคิดว่าแม่ก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะค่ะ

เป็นโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวาน

เขาจะมีลูกค้าเข้าตลอดเวลา
เมย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องช่วยแล้ว

หนูเห็นไส้กรอกอีสาน
เห็นเขาทำหนูก็เลยอยากลองทำมั่ง
กว่าลูกค้าต้องการรสชาตินี้ค่ะ

ไส้กรอกที่ลูกทำเป็นยังไงบ้าง

แล้วเมย์จริงหนูก็คือขายไส้กรอกเลยเหรอ?

ที่หนูช่วยแบ่งเบาภาระแม่

แล้วก็มีแบบเป็นแพ็คห้าสิบลูก

แล้วคนถ้าสนใจลูกสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน
ก็ทางเบอร์โทรหนูได้เลยค่ะ
ไปทานหรือไม่ก็อาจจะลองรับไปได้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะมีอาชีพเสริม
เอาไปจำหน่ายได้นะครับ

วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เมย์
วันหนึ่งหนูขายถ้ามากสุดก็คือพันสี่
เหรอ ค่ะประมาณนี้ค่ะลูกละสองบาท
ก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ได้เยอะ
แม่ครับภูมิใจไหมที่ลูกแบ่งเบา
ภูมิใจเขามากเขาสามารถ
เป็นคนแบ่งเบาภาระครอบครัวแทนพ่อค่ะมา
ภูมิใจมาก รักเขามากไหม
ว่าเท่าชีวิตนะคะเท่าชีวิตที่แม่คนหนึ่งจะ ยอมแลกชีวิตได้
เมย์แล้วลูก ขออนุญาตถอดแมส

หนูจะช่วยแม่ดูน้อง ช่วยแม่แบ่งเบาภาระทุกอย่าง จ้า

ต้องมาเจอวิกฤตรอบสองก็คือ

โอ้โหอ่วมอรไทยเลยตรงนั้น
เป็นยังไงบ้างครับกับวิกฤตที่เราเจอ

แม่ต้องหยุดงานร้านอาหารก็ต้องปิดค่ะ

แม่ถึงตกงานปั๊บเนี่ยแม่ก็จะไม่หยุดอยู่นิ่ง

บางวันก็ได้วันละร้อย

เงียบมากไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้

อะไรที่ทำให้แม่สู้

ก็ได้วันละสามร้อยมาจุนเจือครอบครัว

กพร่องทางการได้ยินมาตั้งแต่

พออายุได้
ก็ไปเอาเครื่องช่วยฟังมาใส่
แต่ว่าคุณช่วยฟังไม่อยู่ไหน
ระดับหูเราทำให้รูเราเสื่อมเข้าไปอีก
มันก็เสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

ไม่เคยคิดน้อยใจตัวเอง
คิดว่าแม่ก็เหมือนคนปกติทั่วไป
เพียงแต่ว่าเราต้องเก่งขึ้นอีกหน่อย
พยายามพวกเขาขึ้นมาอีกหน่อยแค่นั้นเองค่ะ

เมฟอีกหนึ่งห่วงที่หนูยังห่วงอยู่ในบ้านคือใครลูก

ตอนน้องเกิดมาก็คือน้องขาดออกซิเจน

แล้วทีนี้ออกมาก็หัวใจน้องไม่เต้น
หมอก็เลยปั๊มหัวใจขึ้นมาพอประมาณสองขวบค่ะ

น้องชัก ก็พาไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงไปเจาะน้ำไขสันหลังดู

หมอบอกว่าน้องเชื้อราขึ้นสมอง
ห้าขวบก็คือชักแบบชักรุนแรงขึ้นเรื่อยอะค่ะ
ตัวอ่อนมั่งแบบว่าหายใจไม่ค่อยทันมั่ง
ตอนนี้น้องยังมีอาการชักเกร็งอยู่บ่อยไหมลูก
เป็นทุกวันค่ะวันหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง
แล้วหนูปฐมพยาบาลกันยังไงลูกพาไปหาหมอเลยป่ะ
คอยจับกระตุ้นหัวใจ
วดปลายเท้านวดปลายนิ้วให้คลายให้คลายเส้นออกมา

โต้โต้เป็นใครลูกโต้อยู่ที่ไหน

แล้วก็มาเล่นแถวบ้านพี่เมย์ทุกวันครับ
แล้วก็สนิทกันก็ช่วยทำของดูแลน้อง
มาช่วยดูด้วยและที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ก็คือเขาดูมวยกับพี่มอสด้วย

แต่โต้ก็จะทำเป็นว่าแพ้อยู่ตลอด

พี่โตโต้เขาแพ้แล้วเดียวแพ้หรือชนะ

แล้วเวลาเราแพ้เขาพี่มอสมีอาการยังไง?
ก็มีความสุขครับ

ก็จะรู้สึกได้ดีมากเลยนะครับ

หนูอยากพาแม่กับน้องกลับชัยภูมิค่ะ

ไปดูแลดูแลตาที่แก่แล้ว
เพราะว่าเขาก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิด
จนหนูเรียกได้ว่าพ่อกับแม่

แม่ก็บอกว่าแม่ก็อยากให้หนูกับน้องสบาย

ตอนนี้เออเมย์ต้องให้กำลังใจแม่ด้วยนะครับ
และทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับหนูและครอบครัวนะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนั้นมีภาพถ่ายครอบครัวนะครับ
มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะลูกนะ
มันคือความทรงจำที่ดีนะลูกนะ
เวลาที่มองภาพนี้เราจะได้รู้ว่านี่คือครอบครัวเล็กที่ต่อสู้มาด้วยกัน
มีทั้งความรักความอบอุ่นอยู่ในนี้
ลูกนะขอให้ดูภาพนี้ทีไรก็ขอให้มีแต่รอยยิ้มและความสุขนะครับ

ความบกพร่องทางการได้ยินนะฮะ
หรือความพิการของคนในครอบครัว
ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสู้ชีวิตของครอบครัวนี้
และวันนี้นะครับครอบครัวของน้องเมย์นะฮะ
จะมาร่วมแรงร่วมใจสู้และสร้างชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด
ด้วยการพิชิตโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวนะครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดชนบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เม เตรียมตัวมาดีไหม

ในฐานะผู้นำ คุยกันมาไหมลูกแบ่งหน้าที่กันมาไหม

ทุกคนต้องช่วยกันนะครับวันนี้สี่ข้อนะครับถ้าไม่พลาดเลยก็คือหนึ่งล้านบาทนะฮะ
ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง ในห้าเรื่องนี้เมย์มั่นใจเรื่องไหนเมย์ตอบเรื่องนั้นนะครับแล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในบ้าน นะครับพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งทอดมันกุ้ง
เรื่องที่สองจังหวัดชนบุรี
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นปสอง
เรื่องที่สี่วัดแสนศุกร์
เรื่องที่ห้าวงพัทธลุง
เรื่องที่สองค่ะจังหวัดชลบุรีค่ะ
เรื่องจังหวัดชนบุรีครับ
ชนบุรีหนูก็ผูกพันแล้วเนอะ
จริงแล้วที่อยู่มากที่สุดคืออำเภออะไรลูก

แล้วจริงแล้วไปเดินเล่นที่หาดบางแสนบ่อยไหม
บ่อยค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้บางแสน

ก็เดินลงหาดลงอะไรได้ปกติ

แสดงว่าเมย์ต้องเคยเดินผ่านบริเวณนี้แน่ครับ

เพราะว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของบางแสนด้วยนะครับ

เคยไปแวะเวียนอ่านเล่นบ้างไหม?

ข้อความบนป้ายนั้นมันสำคัญมาก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายวงเวียนบางแสนในตำแหน่งนี้
ระบุปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง

ตัวเลือกที่สามพศสอง
ตัวเลือกที่สี่พศสอง
ข้อสามค่ะ
คำถามข้อนี้ใกล้ตัวมากเลยค่ะ
ผ่านทุกวันนะคะ คุ้นๆตาว่าเขียนพศสอง

ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเดียวขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องทอดมันกุ้ง
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๒

ภาษาไทยระดับชั้นปสองค่ะ ภาษาไทยระดับชั้นปสองนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องเดียวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเดียวชอบเรียนวิชาภาษาไทยไหมครับลูก

อย่างสมมุติว่าสิบคำน้องเดียวได้สักกี่คำถูกกี่คำลูก

เอาละน้องเดียวเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพยนตร์
ตัวเลือกที่สองมนุษย์

ตัวเลือกที่สี่ พญาติ
ผมเคยเห็นครับพวกนั้นในหนังสือครับ
ผมมั่นใจว่าผม ตอบถูกแน่นอนครับ
ตัวเลือกที่สี่พญาติครับ
ตัวเลือกที่สี่พญาติครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่โตโต้ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะลูก
คือเรื่องทอดมันกุ้ง

และเรื่องวงพัทธลุง

ขอเชิญโตโต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วโตโต้ไปวัดนี้บ่อยไหมครับ

มหาเจดีวัดแสนศุกร์

แต่นี่ภายในมหาเจดีเนี่ยนะครับ

เป็นสง่างามมากเลยนะครับ
แล้วก็ล้อมด้วยต้นเสาที่มีรวดลายปฏิมากรรมสีทอง
คำถามอยู่ในวิหารเนี่ยลูก

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสาภายในมหาเจดีวัดแสนศุกร์
รอบพระประธานมีจำนวนกี่ต้น

ตัวเลือกที่สองเก้าต้น

และตัวเลือกที่สี่สิบเอ็ดต้น

ผมเลยเลือกตอบข้อนี้ครับ

ตัวเลือกที่สองเก้าต้นครับ
เหลืออีกหนึ่งสมาชิกในบ้านก็คือแม่โอเล่
น้องโตโต้จะเลือกเรื่องไหนให้แม่โอเล่มาลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือ
เรื่องทอดมันกุ้งกับเรื่องวงพัทธลุง

ทอดมันกุ้งนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญแม่โอเล่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ จริงแล้วตอนนี้แม่ก็ยังฝีมือการทำอาหารอร่อยใช่ไหมลูก
อร่อยค่ะที่เด็ดเลยก็คือทอดมันกุ้งค่ะ

แม่ปรุงเองทุกขั้นตอนเลยไหมครับ
ปรุงเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ
แล้วจริงวันหนึ่งเนี่ยปั้นประมาณกี่ชิ้นครับแม่
ก็แล้วแต่ออเดอร์ค่ะสองร้อยถึงสามร้อยชิ้น
โอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องทอดมันกุ้งนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีทอดมันกุ้งนะฮะที่เตรียมที่จะปั้นเลย
แล้วก็จะมีเกร็ดขนมปังนะครับมีจานให้เรียบร้อย
ใส่ถุงมือแล้วนะเตรียมพร้อมนะ
แม่บอกว่าขอผู้ช่วยแม่หนึ่งคน
นั่นก็คือน้องเมย์นะครับเชิญน้องเมย์มาเป็นผู้ช่วยครับลูก
ฉันปั้นทอดมันกุ้งทุกวัน
แต่วันนี้ ฉันจะปั้นทอดมันกุ้งให้ไวที่สุด
พร้อมไหมครับ พร้อมนะโอเคนะ

มีทั้งหมด๔จานแล้วนะครับ

มีทั้งหมด๔จานแล้วนะฮะ

เร็ว

อุ้ยไวมาก

ปั้นเก่งมาก เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็ว
คุณ เร็วเร็ว

สิบชิ้น

กินแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

โอ้ย โห

แล้วล่ะ

ดีดี

เก่งมาก คุณผู้ชมครับถ้า

พลาดนะครับในช่วงหน้าครับกับเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับวินาที
ต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวน้องเมย์จากจังหวัดชนบุรีนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าโชคดี

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้าน

ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวมาร่วมรายการของเรา

เงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

พี่เอเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
ภาษาไทยระดับชั้นปสองครับ
พี่มอสไม่มีเพื่อนเล่นครับ
เลยมาเล่นกับพี่มอสซื้อขนมมาฝากพี่มอส
ผมสงสารพี่มอสครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ตัวเลือกที่สี่พยาธิครับ

ถูกถูกถูก

เพราะว่าคำว่าพญาตินะฮะเขาเขียนผิด
เขาไปเติมกะลันข้างบน
จริงพญาติที่ถูกต้องใช่ไหมลูกน้องเดียว

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอเลือกเฉลยจากเรื่องทอดมันกุ้งครับ
แม่หูไม่ได้ยินค่ะเป็นหูน้ำหนวกตั้งแต่เด็ก
ก็มานั่งคิดคิดว่าเราจะทำยังไงดีพวกนี้
หัวท้อไม่ได้แล้วล่ะ เพราะเรามีลูกพิการด้วยมีลูกอย่างนี้ด้วย
แม่ก็รักเอง รักที่สุดในชีวิต
และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือปั้นทอดมันกุ้งจำนวนยี่สิบชิ้นภายในเวลาสามนาที
ไม่เกินสามนาทีหมายความว่าแม่โอเล่ทำได้นะครับ
แต่ถ้าเกินนั่นก็คือไม่สำเร็จนะครับมาลุ้นกันว่าแม่โอเล่และน้องเมย์ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ สองนาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ ไวมากทำไปได้แล้วสองข้อครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก ครึ่งทางหลังนะฮะคุณผู้ชมถ้าไม่พลาด หนึ่งแสนบาทและหนึ่งล้านบาทกำลังรออยู่ในกำมือนะครับ ผมจะเรียกเฉลยข้อต่อไปนะครับ
จากเรื่องจังหวัดชลบุรีครับ น้องมอสจะเป็นโรคอาการลมชักต้องคอยอยู่กับเขาตลอดเวลาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยหนูก็ต้องคอยอุ้มเช้าเที่ยงเย็นก็ป้อนข้าวตามเวลาป้อนข้าวเสร็จแล้วก็จะเปิดโทรทัศน์ให้ดู แล้วก่อนเขาไปเขาก็ฝากบอกว่าดูแลน้องเท่าชีวิตของพ่อ หนูก็ทำหน้าที่พี่เต็มที่แล้ว และ

ที่ถูกต้องแล้วระบุตำแหน่งพศเอาไว้นั่นก็คือตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ข้อสุดท้ายนี่แหละครับคือหนึ่งแสนบาทนะครับ ยังได้ลุ้นกันอยู่นะฮะจากเรื่องนี้ถ้าไม่พลาดนะครับหนึ่งแสนบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะครับขอให้โชคดีนะฮะจากเรื่องวัดแสนสุขครับ
พี่เมย์ก็ทำงานหนักครับก็มาช่วยพี่เมย์ดูน้องช่วยขายของถึงผมจะช่วยอะไรพี่เมย์ไม่ค่อยได้แต่ผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่เมย์ครับผมขอให้พี่เมย์ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเสาภายในมหาเจดีวัดแสนสุขรอบพระประธานมีจำนวนกี่ต้น
ข้อสองเก้าต้นครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิด
เกินไปต้นหนึ่งมีแปดต้นลูก
พลาดไปฮะสองข้อในวันนี้เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องเมย์จากชลบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นและก็กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอกเมกับโตโต้ประจำที่ครับ
ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วขอให้โชคดีกับโบนัสในครั้งนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว ไขครับ

ออกแล้วครับหนึ่งดอกครับน้องโก้ไปลูก ออกแล้วครับ อืม
ประจำที่ครับเรามาลุ้นกันต่อว่าโบนัสหลังตู้นะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับหลังตู้หมายเลขสองขอให้ได้ดังที่ตั้งใจไว้นะครับ
หลังตู้หมายเลขสองได้โบนัสเท่าไร

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

วันนี้นะครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดชนบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่น บาท
เมย์สองหมื่นบาทนี้หนูจะนำไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนลูกที่เห็นว่ามันสำคัญมากกับครอบครัวเรา
ก็ซื้อแพมเพิร์ตไว้ให้น้องแล้วก็เก็บไว้ค่าไฟค่าห้อง
เหมือนต้องเป็นทุนสำรองใช่ไหมทุนสำรองค่ะแต่ตอนนี้เมย์เองก็ยังยังขายไส้กรอกออนไลน์อยู่ไหม
ขายค่ะ ยังขายอยู่นะลูกนะขยันสู้กันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยสักแค่ไหน
แต่ถ้าเราได้เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวผมเชื่อนะครับว่าพลังในหัวใจจะสูบฉีด
แล้วทำให้มีแรงสู้ไม่ว่าจะต้องเจอวิกฤตท้าโถมเท่าไรก็ตามเรามาช่วยกันเติมกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดชนบุรี
จากทานน้ำใจของคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยเชื่อนะครับว่าหลายคนนะครับคงอยากจะยื่นมือมาช่วยครอบครัวของน้องเมย์
ขอฝากครอบครัวที่อบอุ่นนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวในหัวใจของคุณผู้ชมด้วยขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาหกโมงเย็นนะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

กิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ